ฟังทางว่าที่ร้อยตรีธนกฤษจิตอารีรัฐหน่อยนะครับ
ท่านอดีตเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมท่านเป็นทนายความด้วยนะครับ

ครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณกันและท่านผู้ฟังผู้ชมที่เคารพครับ ครับ
ครับท่านครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นเชื่อว่าท่านคงจะทราบข้อมูลพอสมควรแล้วล่ะ
ทีนี้ในมุมแบบนี้เนี่ยต่างฝ่ายต่างก็มีกรณีต่อกันเนี่ย
มันควรจะจบด้วยการไกล่เกลี่ยไหมฮะ
คือต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ
มันก็เป็นได้ทั้งคดีอาญาเป็นได้ทั้งคดีแพ่งนะครับ
แต่ว่าผมต้องขอยืนยันว่าไม่อยากให้มันมีความรุนแรงเกิดขึ้นภายในครอบครัว
อันนี้เราเป็นเรื่องที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับ
ดังนั้นเนี่ยอยากให้ใช้ความใจเย็นและลองหันหน้าพูดคุยกัน
โดยเพราะยิ่ง ยังไม่เกิดความสูญเสียนะครับ
ที่มันจะทำให้เกิดความร้ายแรงเกิดขึ้นเนี่ยตรงนี้ก็ถือว่าโชคดีนะครับ

ดังนั้นเนี่ยลองกลับมาทบทวนกันดูนะครับว่า
เหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยมันคือเรื่องอะไรอย่างไร
เราสามารถจะพูดคุยกันได้หรือไม่
ให้มีผู้ไก่เกลี่ยนะครับตามกฎหมายโดยเฉพาะท่านสมศักดิ์ก็สามารถเป็นผู้ไก่เกลี่ยได้
ก็สามารถเป็นผู้ไกล่เกลี่ยได้ตามกฎหมายนะครับก็ จะใช้บริการในเรื่องของการพูดคุยบนโต๊ะเจรจา
นี้ก่อนเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่ดีหาคนกลางพูดคุยนะครับถ้าพูดคุยกันเองเนี่ย
มันอาจจะ ตกลงกันได้ค่อนข้างจะลำบากเท่าที่เท่าที่เห็นอยู่โดยเฉพาะยิ่งที่คุณกันจอมพลังได้พูดเมื่อสักครู่นี้ครับ ครับ
ถูกต้องมากที่สุดเลยก็คือว่าท้ายที่สุดไม่มีไม่มีใครชนะหรอกครับมันคือแพ้ทุกฝ่าย
นะครับอยากให้ลองกลับมาสร้างครอบครัวให้อบอุ่นเหมือนเดิมเนี่ยให้ได้โดยการพูดคุยกันครับ
ดังนั้นเนี่ย ต้องไปถึงจุดนั้นบางคดีเนี่ย บางข้อหาก็เป็นดุลยพินิจของ ครับ
พนักงานสอบสวนที่เขาจะต้องรวบรวมพยานหลักฐานว่า
ใครเนี่ยจะต้องความผิดใน ข้อหาใดบ้างนี่คือองค์ประกอบความผิด
ได้ครับ ก็สามารถที่จะพูดคุยได้ครับนะครับหรือว่า เอาตรงนั้นก่อนได้เลย
ครับ ครับก็สามารถติดต่อผ่านทางคุณกันจอมพลังมาเลยก็ได้ครับ ช่วยดำเนินการสิ่งเหล่านี้ให้ได้ครับ อ้าวได้ครับ ครับเดี๋ยวยังไงลองให้คุณกันเนี่ยช่วยประสานดูในชั้นของสอนอก่อนแล้วยังไงถ้า ได้เรื่องไม่ได้
เรื่องอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวกวนท่านธนกิจอีกทีนึงนะฮะวันนี้ขอบพระคุณนะ
ครับท่านครับ ได้ครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับท่านครับ โดยเวลาที่จำกัด
คุณกันเมื่อกี้เนี่ยคุณเก่งเขาบอกแล้วเขาอยากไกลเกลี่ยแต่ว่า
ไม่อยู่แล้วไปหาบ้านใหม่อยู่ มันอยู่ในข้อเรียกร้องมันอยู่ใน
มุมของพี่ นะแต่พอไปโต๊ะเจรจาทุกอย่างมันต้องถอยกัน ครับ
คนละก้าว มันไม่มีก้าวที่เราก้าวแรกแล้วเราดันจนเป็นสิบ ครับ
ได้หรอกเพราะไม่อย่างนั้นมันไม่เรียกการเป็นการเจรจาเขาเรียกว่ามันต้องเป็นการยินยอมแต่ฝ่ายเดียวแล้วนะแต่อย่าง
เงี้ยคือถอยกันคนละมุมเพราะผมบอกเลยทั้งสองคนไม่มีมุมได้เปรียบ เสียเปรียบทั้งคู่ของเรา ครับ
ก็ไม่ใช่ได้เปรียบเสียเปรียบก็เยอะด้วยฝั่งนู้นก็เสียเปรียบเยอะเหมือนกัน ผมว่านะถ้าฟ้องเป็นคดีนะอืม
ซัดไปซัดมานะ เสียตังค์หนักทั้งคู่อะผมบอกเลยเสียตังค์หนักทั้งคู่อาจจะเสียมากกว่าล้านด้วย
อ่า หนักทั้งคู่ไม่มีอาจจะไม่มีใครได้แม่งมีแต่คนเสียแต่ถ้าการที่หันมาคุยกันดีๆผมมองถึงว่า พี่อาจจะบอกว่ามันยากวันนี้เพราะต่างคนอาจจะยังอารมณ์ร้อนว่าจะกลับมาเป็นครอบครัวกันได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะผมว่าวันนี้มันด้วยอารมณ์มันยังมันยังยังขึ้นยังพาไปแต่ผมเชื่อคำว่าครอบครัวจะผ่านไปสิบปียี่สิบปี

ไปแล้วปัญหาเยอะขึ้น ฝั่งนู้น ท่านก็เห็นแล้วว่าผมนั่งอยู่ตรงนี้ท่านก็อย่าใช้ความรุนแรงอย่าใช้กำลังเพราะใครเล่นนอกเกมนอกกติกาใช้กำลังท่านก็เคยเห็นผมแล้วนะครับว่าผมจะดำเนินการอย่างไรเพราะฉะนั้นวันนี้เข้ามาช่วยกันแล้วผมมาช่วยหาทางออกนะครับหนึ่งไม่ได้มาคุกคามท่านอยากให้ครอบครัวกลับมารักกันนะพี่ ใช่ ครับ นะนึกถึงคนที่เรารักไว้ให้เยอะๆ นะครับ คือ คือในมุมของของผมผมก็ แหมผมก็ คนนอกนะแต่ว่าพอพี่ร้อง
ต้องการความช่วยเหลือผ่านสื่อมวลชนมาผ่านคุณกันมาเนี่ย คือเรื่องเนี้ยถ้ามองในมุมของผมนะคุณกันนะ หรือพี่เก่งนะณขณะนี้พี่เก่งบอกว่าเอาละ มันอยู่ไม่ได้แล้วมันไม่มีความสุขละ อ่าพี่ ครับผม
แต่ก่อนหน้านี้เคยบอกเอาขายที่ขายบ้านมามาอยู่ด้วยกันเนี่ยแต่วันนี้ไม่มีความสุขแล้ว อยากจะย้ายออกมาแล้วขอสามล้านเนี่ย
ไอ้ตรงนี้เนี่ยมัน ทางแพ่งหรือการเรียกร้อง จากเขาสามล้านตรงนั้นเอาพุ่งตรงนะ

ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราหาทางที่จะคุยกันแล้วก็อยู่ร่วมกัน ปู่ย่าตายายพ่อแม่ลูกเมียพี่น้องอย่างมีความสุขไม่ดีกว่าเหรอ
ผมเป็นคนหนึ่งที่เคยทะเลาะกับพี่กับน้องแรงๆนะพี่ แต่คำว่าพี่น้องครอบครัวผมบอกไงจะผ่านไปนานเท่าไหร่ก็แล้วแต่พอเวลามันเยียวยาทุกสิ่งใจทุกคนเย็นลง มันก็จะเริ่มคุยกันได้มากขึ้น
แต่อีกมุมหนึ่งก็เดี๋ยวจะหาว่าเอ๊ะทำไมอีกฝั่งนึงเนี่ยถ้าฝากไปทางฝั่งคุณลูกเขยก็ถ้าเกิดเป็นอย่างที่เขาว่าจริงก็อาจจะต้องลด การ ดงการ ดื่มการ ใช้อารมณ์อะไรพวกนั้นอาจจะต้องลดลงด้วยนะ ลดเพดานนี่ ถูก
ต้องฝากเลยนะ การใช้อารมณ์การใช้กำลังไม่ใช่ทางออกของทุกสิ่งนะครับทาง ทางฝั่งนู้นก็ต้องคิดไปด้วยไม่ใช่ว่าเขาอยู่บ้านคุณแล้วคุณจะไล่เขาออกเมื่อไหร่ก็ได้จะตบจะเตะคนในครอบครัวเขายังไงก็ได้ คุณก็ควรที่ต้องปรับนิสัยตรงนี้ถ้าคุณไม่ปรับวันหน้าเรื่องอื่นมาอีกท่านอาจจะไม่ได้เจอผมในบริบทนี้ นะอาจจะไม่ได้ เออครับอ่า ครับ อ่า อ่า